คุณผู้ชมครับกระทรวงคมนาคมยังคงยืนยันว่าจะเดินหน้าก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง
ที่เป็นโครงการร่วมระหว่างไทยกับจีนเส้นทางกรุงเทพนครราชศรีมานะครับ
โดยมองว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่านะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการเดินหน้าประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับโครงการนี้
กับประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณขวัญโมชาครับ
นิทัศกาลประชารัฐรวมใจพัฒนารถไฟขนาดทางมาตรฐาน
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนอนาคตไทยสู่อาเซียน
ถูกจัดแสดงภายในสถานีรถไฟหัวลำโพง
เพื่อเผยแพร่ข้อมูลความรู้และร่วมรับฟังความคิดเห็น
ข้อเสนอแนะของประชาชนต่อโครงการก่อสร้างรถไฟขนาดทาง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
ความคืบหน้าโครงการรถไฟทางคู่ร่วมกับรัฐบาลจีนล่าสุด
ทั้งสองฝ่ายตัดสินใจที่จะก่อสร้างเพียงช่วงแรก
คือช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
และปรับจากความเร็วปานกลาง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
เป็นรถไฟความเร็วสูง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้นักวิชาการและนักการเมืองออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ระบุว่าโครงการนี้ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน
แต่ประชาชนส่วนหนึ่งกลับมองว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเดินทางของพวกเขา
แต่รัฐบาลจะต้องชัดเจนและตอบข้อสงสัยของภาคประชาสังคม
ให้ได้ว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่าจริงหรือไม่
คือส่วนมากที่ที่ที่ทราบข่าวก็คือหมายถึงว่าแต่ละฝ่ายเขาก็ออกมาพูดในส่วนของที่ว่าอ๋อดีหรือไม่ดีเพียงแต่ว่า เหมือนนายกเขาออกมาบอก แค่นิดนึง ส่วนขยายยังไม่มีเลยเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันมันจริงเท็จหรือว่าอะไรยังไง โดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่น ของแต่ละจังหวัด

ถ้าเข้าถึงตรงนั้นทุกจังหวัดที่จะมีโครงการเข้าไป

ยืนยันว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่าต่อการลงทุน
แต่รายได้จากรถไฟความเร็วสูงส่วนใหญ่

เจ็ดสิบ ส่วนที่เหลือร้อยละสามสิบ มาจากรายได้ของผู้โดยสาร
นครราชสีมานั้นก็เป็นเมืองเศรษฐกิจ

แล้วก็เป็นประตูสู่ในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็อาเซียนรวมไปถึงประเทศมหาอำนาจใน ในเอเชีย
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความคุ้มค่าตรงนี้นั้นเนี่ย
ก็มีทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่า
โครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา
จะเดินหน้าด้วยความร่วมมือแบบรัฐต่อรัฐกับฝ่ายจีน
ส่วนแหล่งเงินทุนจะเป็นการกู้ภายในประเทศ
แต่หากฝ่ายจีนให้ข้อเสนอเงินกู้ที่เป็นประโยชน์ก็จะรับพิจารณา
ส่วนเทคโนโลยีทั้งหมดยังให้ฝ่ายจีนเป็นผู้ถ่ายทอดให้กับฝ่ายไทย
และแม้ว่าโครงการนี้จะต้องเลื่อนการก่อสร้างจากกำหนดการเดิม
ที่จะตอกเสาเข็มภายในเดือนพฤษภาคมปีนี้
แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยังยืนยันว่า
จะสามารถเริ่มก่อสร้างได้ในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอน ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน